ท่าดัดตนแก้เสียดอกจัดได้ว่าท่าดัดตนนี้เข้ากับคนในยุคปัจจุบัน
เป็นอย่างมากที่มักมีอาการเสียดอกจากกรดไหลย้อนหรือ
มีกรดในกระเพาะมากซึ่งสามารถนำมาปรับใช้เพื่อลดอาการจุกเสียดได้
ด้วยท่าดัดตนที่เป็นการยืดกล้ามเนื้อช่วงคอช่วงบ่าและช่วงอก
เน้นการบริหารที่ช่วยขยายช่องอกส่งผลให้ปอดขยายตัวได้อย่างเต็มที่
โดยสิ่งสำคัญสำหรับการทำท่าดัดตนในท่านี้
คือการฝึกหายใจเข้าหายใจออกให้เป็นจังหวะประกอบการทำท่าอย่างไม่รีบร้อน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน